คุณผู้ชมครับเรื่องของเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กำลังถูกไล่กวาดล้างอยู่ในขณะนี้
ก็มีทั้งเรื่องของการไม่ขออนุญาตกับออยอย่างถูกต้อง
เรื่องของการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
และการโฆษณาเกินจริงนะครับ
ล่าสุดวันนี้กสทช ได้สั่งระงับโฆษณาทุกชิ้นของอาหารเสริม หก ผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาผ่าน สี่ ช่องทีวี ทั้งดิจิทัลแล้วก็ดาวเทียมนะครับ
หลังจากที่ตรวจสอบเนื้อหาร่วมกับออยแล้วพบว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีการโฆษณาเกินจริง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ช่องรายการที่โฆษณาผลิตภัณฑ์เกินจริง หก ชิ้นใน สี่ ช่องรายการประกอบ
ไปด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกตุโกล่าคริสตัลเฮิร์บจากช่องสปริงนิว สอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าสกัดผสมเห็ดหลินจือสกัด พลัสตาซิเนเจอร์จากช่อง แปด
Double Max จากช่อง แอด ทีวี ช่องทีวีดาวเทียม
ไบโอวันจากช่องแอดทีวีและ
ดับเบิลแม็ก จากช่อง Mix Major Channel เป็นช่องทีวีดาวเทียม อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของหกรายการผลิตภัณฑ์นะครับที่โฆษณาที่เราถือกันว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงแล้วก็เป็นโฆษณาที่เข้าใจผิดในสาระสำคัญนะครับที่ทางอย.ได้นำเรียนมานะครับวันนี้นะครับพอเราได้รับหนังสือทางสำนักงานกสทช.จะมีหนังสือแจ้ง ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลผู้ประกอบการทีวีดาวเทียมหรือ
วิทยุเองนะครับขอให้สั่งระงับดังกล่าวเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็จะนำกระบวนการในการเข้าสู่เนื้อหาก็คือคุ้มครองผู้บริโภคเข้าสู่คณะกรรมการของท่านพีระพงศ์อีกครั้งหนึ่งต่อไป
ความร่วมมือนี้ใช้เวลาเร็วขึ้นสามารถตรวจสอบได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
จากเดิมใช้เวลา สี่สิบห้า วัน ซึ่งตรวจสอบเนื้อหาครอบคลุมในทุกแพลตฟอร์ม
หากพบผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาท และปรับสูงสุดวันละ หนึ่งแสน บาท
ก็คงจะมีการดำเนินการในลักษณะอย่างนี้ไปอย่างต่อเนื่องเรื่อย
เพื่อที่ว่าจะ เป็นการคุ้มครองนะครับความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่ให้ผู้บริโภคเกิด มีการหลงเชื่อหลงผิด
นะครับในเรื่องของการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆครับ
เพราะมีการตรวจพบเนื้อหาการโฆษณาในช่องทางออนไลน์ที่เกินจริงอีกด้วย